เป็นเรื่องราวของการสร้างอาชีพจากภูมิปัญญาชาวบ้าน

ก็จะไปแห่ตามต้นไม้ที่มันมีตามธรรมชาติใช่ไหม

แต่ว่าคนนี้พี่คนนี้เขาเลี้ยงมดแดงไว้เลยจ้
อืม

เดี๋ยวนี้เลี้ยงมาขายได้แล้วเหรอ?

เจ้าของก็คือคุณทศพรนามโหงนะคะ

มดแดงเอาไว้เพื่อขายเลย

จนทำให้มดแดงออกไข่กันมาอย่างต่อเนื่อง

ใช้ข้าวสุกหรือว่าเนื้อปลา

ไปใส่ภาชนะที่ดัดแปลงมาจากมะพร้าว
ผ่าครึ่งให้มันเหมือนดูเป็นธรรมชาตินะคะ

ข้างต้นไม้ที่มีมะพร้าว

เป็นแบบน้ำดื่มใส่ภาชนะเอาไว้

พอช่วงฤดูผสมพันธ์มันก็จะออกไข่ออกมา

เป็นการอาศัยวิธีการทางธรรมชาติ
พอได้ผลผลิตมาเยอะขนาดนี้นะคะ

แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาท

ตัวพี่เขาเองก็เอาขายมดแดงด้วยเหมือนกัน

พี่ทศพรบอกว่าเดือนเดือนนึงนี่นะ
ขายมดแดงแล้วก็ไข่มดแดงได้ถึงเดือนละ สองหมื่น บาท เป็นรายได้
น้อยนะแต่ก็ต้องศึกษาผ่านการลองผิดลองถูกมา
นะคะแต่ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างราย

ไม่เคยเห็นเลยสำหรับการเลี้ยงมดแดงเพื่อ

กติเห็นไปสอยตามต้นมงต้นไม้ตามธรรมชาติ สอยกันอยู่อย่างนี้จริงแล้วคือถ้าเกิด

ถูกลงนะ ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้ง
นั้นต้องดูว่าเลี้ยงเอาไว้เยอะมากน้อยแค่ไหน

เพราะจริงมันก็ออกเป็นฤดูเหมือนกันนะไข่มดวางไข่อะไรอย่างนี้
ลองดูค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งไอ